มีผู้หญิงคนนึงอยู่ดีก็เกาะขึ้นไป

แล้วก็ไปดึงไปหักที่ปัดน้ำฝน
กระโดดขึ้นหลังคาสไลด์ตัวลงมา

ก่อนนะคะ คนบ้า
นี่พี่ขึ้นมานั่งบนรถแล้ว

ค่ะพี่ขอไวๆหน่อยนะคะ เขาทำลายอันนี้เลยนี่ มันทำร้ายข้าวของด้วยนี่หักของขึ้นบน
น้ารถแล้ว ใช่ค่ะ อำเภอหาดใหญ่ค่ะตำบลคอหงสภคอหง
สภ.หาดใหญ่พี่
ที่หาดใหญ่สงขลาดูผู้หญิงคนนี้สิคะ ชูสองนิ้วด้วย เนี่ยหักที่ปัดน้ำฝนด้วยโอ้โหโอ้นี่
กระโดดขึ้นไปแบบโอ้โหแต่ละอย่างพี่อุ๋ยคนที่นั่งในรถเขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ามิถุนายนนะคะครับเป็นรถแอมบูแลนซ์นะคะ
ก็คือรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ ของสมาคมกู้ชีพบ้านพรุค่ะ เป็นรถตู้นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณวงเวียนน้ำพุเทศบาลนครหัดใหญ่ที่หัดใหญ่สงขลา
ผู้หญิงคนนี้คือเขาเป็นผู้หญิงสติไม่ดีค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
แล้วก็มามีพฤติกรรมแบบนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่สมาคมกู้ชีพบ้านพรุ
อยู่ที่ถนนกาญจนวนิษฐ์ที่ตะบนบ้านพรุอะค่ะ
ไปเจอกับนางสาวพัสราอายุยี่สิบห้าปีและนางสาวอัญชลีอายุสามสิบหก
รถพยาบาลฉุกเฉินคันที่เกิดเหตุยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่เลย
ครับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยนี่หักบิดงอด้วยนะคะยางก็หักนี่ดูสิคะ
นี่ค่ะ คือคนที่อยู่ในรถตอนจังหวะที่เกิดเหตุที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
แบบบอกว่าตกใจมากนะขับรถมาเป็นสิบปียังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี้ยตามคลิปภาพเนี้ย
ไม่ได้ก่อเหตุในลักษณะแบบนี้เป็นครั้งแรกเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ประเด็นคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยพาไปรักษาไปอะไรหน่อย
ถ้าสติไม่ดีแล้วปล่อยให้มีพฤติกรรมแบบนี้มันก็อันตราย หลายครั้งแล้วค่ะเพราะว่ามันหลายครั้งเหลือเกิน